ที่เรื่องของการสร้างความมั่นคงในวัยเกษียณกันหน่อยคุณผู้ชมครับ
เรื่องของหลักประกันหลังเกษียณนั้นนะครับ

โดยเฉพาะคนที่ทำอาชีพแบบอิสระหรือว่าคนที่รับจ้างแบบฟรีแลนซ์นั่นเองนะครับ

เรื่องของการวางแผนในช่วงของวัยเกษียณนะครับ

ทั้งการที่ไปเลือกซื้อกองทุน
ไปซื้อประกันชีวิตแบบบำนานต่าง
ก็ยืดหยุ่นตามรายได้ที่คุณผู้ชมนั้นได้รับมานะครับ
เป็นการสร้างหลักประกันชีวิตให้คุณผู้ชมนั้นมีความมั่นคงในช่วงของวัยเกษียณได้ครับ
ติดตามพร้อมกันจากรายงานเลยครับ ฟรีแลนซ์หรืออาชีพอิสระเป็นที่นิยมสูงในกลุ่มคนรุ่นใหม่ แต่การเป็นนายตัวเองบริหารเวลาและเลือกรับงานเอง
ที่จะมีรายได้สม่ำเสมอ และอาจจะกระทบกับการเก็บเงินออมไว้ใช้ช่วงเกษียณ ลองมาฟังที่ปรึกษาการเงินกรุงเทพประกันชีวิตว่าอาชีพฟรีแลนซ์สามารถวางแผนการเก็บออมช่วงเกษียณได้เช่นเดียวกันค่ะ จริงๆสำหรับคนที่มีอาชีพอิสระนะคะ
สิ่งที่อาจจะต้องคำนึงถึงมากๆหน่อยก็คือ

เพราะว่ารายได้เนี่ยมันจะมาไม่สม่ำเสมอ
ถูกไหมคะบางครั้งเนี่ยอาจจะมาเยอะบางปีอาจจะมาน้อย
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะคำนวณว่าเอ้ยแล้วเราควรจะเก็บออมอะไรยังไงเนี่ย
ก็จะต้องลองคำนวณก่อนว่าอาจจะเอารายได้ย้อนหลัง
สักประมาณ สี่ถึงห้า ปีมา แล้วก็มาทำถัวเฉลี่ยว่าแต่ละปีตกประมาณเท่าไหร่นะคะ

แล้วถึงเวลาเราอยากจะมีเป้าหมายในเรื่องของการเก็บออม
ต้องเก็บปีละเท่าไหร่นะคะ
จากนี้การวางแผนการเงินไว้ใช้ยามเกษียณ
คำนวณจากอายุของตัวเองเป็นหลัก
และระยะที่คาดว่าจะมีชีวิตอยู่
เพื่อคำนวณว่าต้องมีเงินเท่าใด
จึงจะใช้ชีวิตหลังเกษียณได้โดยไม่ลำบาก
เราก็จะต้องคำนวณหาก่อนว่า
เงินที่เราจะใช้หลังเกษียณเพื่อให้เราใช้ชีวิตเหมือนเดิม

เราควรจะมีเงินตั้งต้นเท่าไหร่นะคะ
แล้วย้อนกลับมาว่านะวันนี้เรามีเวลาทำงานเก็บเงินเท่าไหร่
หลังจากนั้นเนี่ยที่ปรึกษาการเงินก็จะช่วยคำนวณว่า
เราต้องเก็บปีละเท่าไหร่
แล้วอยู่ให้ให้ได้ผลตอบแทนที่เท่าไหร่ถึงจะตอบโจทย์นะคะ
สิ่งที่ต้องทำควบคู่กับการเก็บออมคือ
การสร้างหลักประกันให้กับตัวเองและคนที่อยู่ข้างหลังหรือครอบครัว
โดยผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการวางแผนเกษียณ
มีทั้งการวางแผนกองทุนเพื่อการเกษียณ
หรือวางแผนประกันชีวิตแบบบำนาน

หรือรับสิทธิ์ในการลดหย่อนภาษี
ที่สามารถจ่ายเบี้ยครั้งเดียว
และซื้อเพิ่มเมื่อไหร่ก็ได้ตามที่ต้องการค่ะ
พร้อมเพื่อการเกษียณอายุได้นะคะ
ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นการเก็บง่ายๆ ปีละหนึ่งครั้ง
ปีไหนที่ เราเกิดไม่สามารถทำงานได้รายได้มากเพียงพอ

ปีไหนที่เรามีรายได้มากเราก็สามารถเก็บออมให้มันมากหน่อยได้
ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่เงินสำหรับโครงการเกษียณตัวนี้

แล้วขณะเดียวกันเราก็อาจจะลงทุนผ่านกองทุนรวมนะคะ
เพื่อที่จะใช้สิทธิ์ในเรื่องของภาษีด้วย
ทุกวันนี้มีผลิตภัณฑ์ทางการเงินต่าง
ตอบโจทย์กลุ่มผู้ทำงานอิสระเพิ่มมากขึ้น
สิ่งที่สำคัญคือการมีเป้าหมายและตัดสินใจเริ่มต้นวางแผน
เพราะหากเริ่มต้นได้เร็วเราก็จะมีหลักประกันไว้ดูแลตัวเอง
และมีเงินใช้ในยามเกษียณได้ตามที่วางแผนไว้
ผู้ที่สนใจสามารถรับบริการวางแผนการเงิน
กับที่ปรึกษาการเงินของกรุงเทพประกันชีวิตได้เช่นกันค่ะ